และพลตรีดาโตฮาจิโมฮมัดฮูซามีบินซาบรี
ผู้บัญชาการกองพลฐานรบที่สองประเทศมาเลเซีย
ได้ร่วมกันเปิดสนามเซปักตะกร้อไทยมาเลเซีย
หลักเขตแดนที่ สามสิบหกทับร้อย ซึ่งถือว่าเป็น

ที่ตั้งอยู่ระหว่างเส้นกั้นพรมแดนทั้งสองประเทศ
ทำให้สนามแห่งนี้ฝั่งหนึ่งอยู่ในแผ่นดินมาเลเซีย

หลังจากนั้นผู้บังคับบัญชาและกำลังพลทั้งสองฝ่าย
ได้ร่วมกันเล่นเซปักตระก้อก่อนจะมอบสิ่งของ
เพื่อบำรุงขวัญให้กับกำลังพลที่ปฏิบัติหน้าที่
และปลูกต้นทุเรียนสายพันธุ์หมอนทองพร้อมกับถ่ายภาพร่วมกัน
บรรยากาศเป็นไปอย่างชื่นมื้น
ในการเดินทางไปยังฐานปฏิบัติการร่วมไทยมาเลเซียครั้งนี้
เพื่อส่งเสริมความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับมาเลเซีย
ในการกระชับความสัมพันธ์ระหว่างกันทั้งสองประเทศให้แน่นแฟนมากยิ่งขึ้น